ซึ่งจริงรายงานเกี่ยวกับผู้ติดเชื้อผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ย
ก็มีรายงานออกมาเรื่อยทั้งจากทางการที่มีการแถลงในทุกวัน
หรือบางทีบุคคลใกล้ชิดที่รู้จักผู้ป่วยเองเขาก็มีการโพสต์ลงในโซเชียลต่างนานา
ล่าสุดมีรายงานออกมาจากธรรมเนียบรัฐบาลนะคะว่า
ก็ต้องมีการตรวจเชิงลุกเหมือนกันเบื้องต้นรู้สึกว่าจะเจอผู้ติดโควิด สิบเก้า ในธรรมเนียบด้วย

ใช่ค่ะคือจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดสิบเก้ารอบใหม่นี้เนี่ย
ทุกหน่วยงานแล้วก็ทุกสถานที่ก็จะมีการตรวจมีมาตรการเคร่งครัดและเข้มข้นมากขึ้น
อย่างที่ธรรมเนียบรัฐบาลสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีตรงนี้เนี่ย
มีเจ้าหน้าที่และข้าราชการรวมกันอยู่ประมาณเจ็ดร้อยคนนะคะ
ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สามร้อยห้าสิบ ราย

ปรากฏว่ามีหกรายที่มีผลเป็นบวกนะคะ
บางทีผลมันไม่ได้แม่นยำหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็จะต้องมีการไปตรวจเพิ่มคือการตรวจหาเชื้อจากโพรงจมูกและคอ
แล้วจะทราบผลยืนยันอีกทีคือวันพรุ่งนี้ค่ะ
ส่วนข้าราชการและเจ้าหน้าที่อีกสามร้อยห้าสิบรายเนี่ย
ถ้าเจอว่าอาจจะเป็นบวกเป็นลบยังไงเนี่ย

ตามรายงานข่าวจากธรรมเนียบรัฐบาลก็บอกนะคะว่า
มาตรการป้องกันที่ตึกไทยคู่ฟ้าเนี่ย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ห้องทำงานของนายกรัฐมนตรี
เลขาธิการนายกรัฐมนตรีมีคำสั่งห้ามเลยนะคะ
ห้ามบุคคลภายนอกและบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องขึ้นไปที่ตึกไทยคู่ฟ้า
ถ้าเจ้าหน้าที่หรือข้าราชการจะนำเอกสารจะส่งเอกสารไปให้เนี่ย
ก็เอาเอกสารฉบับนั้นเนี่ยไปวางแล้วต้องเอาเข้าตู้ยูวีก่อน
อบฆ่าเชื้อก่อนเลยถึงจะนำส่งให้ผู้บังคับบัญชาตรวจแล้วก็เซ็นตามลำดับชั้นได้
โดยช่วงที่โควิดสิบเก้าระบาดก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
เคยพบว่ามีการสุ่มตรวจในลักษณะแบบนี้กับเจ้าหน้าที่แล้ว
สบคก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อในลักษณะแบบนี้
ถึงบอกว่ามันต้องมีการตรวจทั้งสองแบบเพื่อความแม่นยำ
คือตอนนั้นที่เป็นการระบาดรอบแรกเมื่อช่วงมีนาเมษาอะไรช่วงนั้นน่ะ

เจ้าหน้าที่สบคยังตั้งศูนย์อยู่ที่ธรรมเนียบ

ก็มีการตรวจสุ่มกันอย่างนี้แล้วก็เจอลักษณะแบบนี้เลยนะ

ส่วนพรุ่งนี้ค่ะจะมีเจ้าหน้าที่มาฉีดพ่นฆ่าเชื้อแล้วก็อบโอโซนห้องผู้สื่อข่าวทั้งสามห้องด้วย
เขาออกมาชี้แจงบอกว่ามีผู้ค้าอาหารทะเลมีผลตรวจโควิดสิบเก้าเป็นบวก
หลังจากไปรับอาหารทะเลจากสมุทรสาครเป็นประจำค่ะ
ซึ่งทางตลาดเนี่ยก็มีการแจ้งให้ทราบก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ว่ามีแผงค้านึงเป็นแผงที่ไปรับอาหารทะเลจากตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครเป็นประจำ
ซึ่งพอรู้ข่าวเรื่องการแพร่ระบาดที่ตลาดกลางกุ้งเนี่ย
ทางตลาดอ่อนนุษย์ก็มีการสั่งให้ผู้ค้าแผงนี้หยุดขายเพื่อกักตัวเอง
แล้วก็ไปรับการตรวจที่โรงพยาบาลและให้ปิดแผงค้านี้ตั้งแต่บ่ายวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมแล้วนะคะ
ล่าสุดทางตลาดได้รับแจ้งจากศูนย์สาธารณสุขยืนยันผลการตรวจแล้วค่ะว่า
ผู้ค้ารายนี้เนี่ยติดโควิด สิบเก้า จริงๆครับซึ่งตอนนี้ผู้ป่วยก็ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
โดยสำนักอนามัยก็จะประกาศรายละเอียดไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อมีทั้งหมดสองคนด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวจะมีการประกาศไทม์ไลน์ให้ทราบต่อไปว่าเขาไปไหนมาไหนอย่างไรบ้าง
ซึ่งตลาดอ่อนนุษย์เองก็มีการสั่งทำความสะอาดครั้งใหญ่ฉีดพ่นฆ่าเชื้อแล้วตั้งแต่ ยี่สิบสาม ธันวาคม
แล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาควบคุมมาตรการป้องกันโรคด้วยค่ะ
เอาเป็นว่า ลูกค้าท่านไหนที่มีความกังวลนะคะว่าจะเสี่ยงจากการสัมผัสกับผู้ค้ารายนี้หรือเปล่า
จำไม่ได้เหมือนกันแหละว่าผู้ค้าคนไหนแต่ฉันก็ไปซื้อที่ตลาดอ่อนนุษย์ฉันไปซื้ออาหารทะเลด้วย
ในช่วงระหว่างนั้นเนี่ยถ้าใครรู้สึกว่าอาจจะมีความเสี่ยงสามารถส่งข้อมูลให้กับทางตลาดได้นะคะ
หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้หน้าจอนี้เลย ศูนย์ สอง สาม สาม หนึ่ง ห้า หก สอง เจ็ด นะคะ
ไปตรวจสอบได้แล้วก็ส่งข้อมูลไปให้ได้ภายในวันนี้นี่แหละค่ะ
ก็จะได้มีการรวบรวมแล้วก็ส่งไปตรวจหาเชื้อที่สำนักอนามัยในช่วงบ่ายวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะ